คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ

รวมไปถึงเรื่องที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้แล้ว
คุณสามีค่ะถอยรถหรูราคา ยี่สิบสาม ล้านบาทให้นะคะ

แม่ชมก็ได้เก็บตกโมเมนต์น่ารักนะคะ
น่ารักปนฮาของสองคนที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้

ช็อตนี้คุณผู้ชมช็อตถือเค้กชิ้นใหญ่ก็ไม่ไหว

หน่อยนะคะน้องตัวเล็กกันนะคะ ทั้งคู่ก็ดูตื่นตาตื่นใจกับบรรดาเค้กมา

คุณผู้ชมโดยเฉพาะพี่พาย

เสื้อฟ้าคุณผู้ชมดูเค้กเนี่ยคือจริงๆโอ้ยมันอร่อย แต่ว่าคลายแม็กซ์เนี่ยเขาต้องแย่งกันเป่าเทียนด้วยนะ ถูกต้องคุณผู้ชมมันเป็นลีลาเอิร์กอาร์ก็ลูกนี้ก็ยก

มาอยากมา พอพอพอพอพอพอ
เขินมาก
มากอะ แล้วก็เตา

เหมือนวันเกิดเรา ฟ้า

ไม่ให้แม่เป่าเลยเหรอ ฮะ

ขอบคุณครับขอบคุณ แม่ โอ้ยที่รักที่สุดรักที่สุด รักแม่เหรอ รักแม่หรือรักเค้กมากกว่า
คือเทียนเนี่ยแบ่งให้เป่าได้นะแต่เค้กเนี่ยยุไม่แบ่งใครเลยนะ
อยากให้แบบคุณชมพู่เนี่ยมีลูกอีกคนได้แล้ว
นั่นนี่ประกอบกับล่าสุดนางก็โพสต์เกี่ยวกับดอก

คนก็เดาใช่ไหมว่าเอ๊ะหรือ
หรือเอาจริงแล้วคุณชมพู่อาจจะท้องเบบีแล้วก็ได้

ใช่เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกทีจากคุณชมพู่แล้วกัน

แหมเธอต้องรอคุณชมพู่เขาบอกละข่าวดีแบบนี้
แล้วก็รอลุ้นนะคะเพราะว่าลุ้นกันมานานจริงๆนะคะ